คุณผู้ชมขอความช่วยเหลือกันหน่อยนะคะ
ใครที่เมื่อวานนี้ช่วงประมาณเก้าโมงเช้าผ่านแถววัดยางแถวอ่อนนุชนะคะ
ลองตรวจสอบกล้องหน้ารถของคุณดูหน่อยว่าไปจับภาพอุบัติเหตุนี้ได้หรือเปล่า
เพราะว่ามีรายเดอร์สาวคนหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์จะไปส่งอาหารให้ลูกค้า
เห็นคันหลังไหมรถคันหลังก็ตามมา
ให้ดูอีกมุมหนึ่งมีอีกมุมหนึ่งด้วย
เราได้กล้องวงจรปิดมาเนี่ยสามมุมด้วยกัน
นี่คืออีกมุมหนึ่งเบียดป้าบเข้าไปจนเขาล้มไม่สนใจเลย
กระบะคันดำขับหนีไปเลยนะคะ

ทุกคนก็ดูว่าเลี้ยวหนีไปไหน

เพราะว่าตรงนั้นเนี่ยมันคือแถววัดยาง
นี่นี่เลี้ยวเข้าวัดอย่างนี้เลย

ตั้งหลักเหรอหรือไง หรือตกใจไม่รู้
ตกใจก็จอดเถอะอย่าขับต่อไปเลย
เนี่ยขับเลยไปอยู่ในจอดอยู่ในวัดแบบนี้นะคะ

คือภาพจากกล้องวงจรปิดเก้าโมงเช้าเมื่อวานนี้ค่ะ

ครูดไปกับพื้นแบบนี้เลยนะคะ

ฝากชาวเน็ตหน่อยช่วยหาเบาะแสรถกระบะสีดำคันนี้ทีว่าคือใคร

เหตุการณ์เกิดขึ้นตรงข้ามซอยอ่อนนุษย์ยี่สิบแปดทับหนึ่งก่อนถึงวัดยาง
คือเส้นนี้เนี่ยเป็นเส้นใหญ่แล้วมันทะลุออกไปได้หลายถนน
เพราะฉะนั้นรถก็จะค่อนข้างพลุกพลาดนะคะ
ก่อนถึงจุดอุบัติเหตุเขาบอกเป็นเนินสะพาน
พอลงมาปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นจังหวะโค้งนิดหนึ่ง
เราได้คุยกับคนเจ็บนะคะคือนางสาวสุนิสาใจมั่น

ตอนนั้นเนี่ยกำลังขี่รถจะไปส่งของให้ลูกค้า

แต่อยู่กระบะดำคันนี้ก็เบรกกระทันหันแล้วเบนซ้ายออกมาเลย
แบบไม่มีปี่ไม่มีขลุยคือเบียดเธอจนเธอล้มกลิ้งอะครับ

ศอกเอยเข่าเอยมือเอยหลังก็ถลอกเพราะว่าถลายกลิ้งแบบ

น้องบอกว่าตอนที่ล้มลงไปภาพมันมืดไปหมด
เหมือนจะหมดสติไปชั่วขณะจำได้แค่เห็นรถกระบะสีดำแค่นั้นเลย
เขาจี้รถเก๋งมาแล้วรถเก๋งเหมือนแบบ
เลี้ยวเขาก็เลยหักมาทางซ้ายก็เลยมาชน ชนเสร็จแล้วเขาก็
เขาเป็นรถคันสีดำแล้วนอกนั้นมัน
หัวมันก็ดำไปหมดหลับมันหลับไปเลย อ๋อ มันนิ่ง
ไปแล้วก็มาตื่นอีกทีตอนที่พี่วินเขามาสะกิด
ตัวถามว่าไหวไหมแค่นั้นพี่ตบผมล้ม พี่จอดดูผมอะไรนิดหน่อย
จะไม่มีใครโกรธพี่เลย แต่นี่พี่สาวพี่เขยผมเขาก็โกรธอยากให้ออกมารับผิดชอบ

ไหนจะเรื่องการงงการเงินต่างอีกงานไม่ได้ทำ
เอารายได้ที่ไหนรถก็ต้องซ่อม
น้องบอกว่านอกจากแผลถลอกแล้วเนี่ย
ไม่คือจังหวะที่ล้มกระแทกอะ
มันกระแทกลงแรงนะเออ

น้องบอกยังมีอาการปวดหัวเป็นระยะด้วย
แล้วก็สิ่งที่โชคดีที่สุดคืออะไรรู้ไหมคะ

ขับไม่เร็วก็เลยเบรกทัน
ปกติเลนซ้ายเป็นเลนที่ขับช้าให้อยู่ชิดซ้ายอยู่แล้วนะคะ

สภาพจะหนักขนาดไหน

เธอก็อ้าวคุณตำรวจไม่ช่วยหาหรอกเหรอ

น้องก็กลัวว่าเรื่องจะล่าช้าเพราะว่าวงจรปิดก็หายากเหลือเกิน
อยากจะขอวิงวอนถ้าใครผ่านไปแถวหน้าวัดยางนะคะ
ตรงข้ามซอยอ่อนนุษย์ยี่สิบแปดทับหนึ่ง
มีกล้องหน้ารถอยู่ตอนเก้าโมงเช้าเมื่อวานนี้
ช่วยดูหน่อยว่าเห็นเบาะแสเห็นทะเบียนรถอะไรของคนขับกระบะสีดำคันนี้ไหม
หรือถ้าคนขับกระบะคนนี้ดูข่าวอยู่
เอออาจจะตกใจตั้งหลักหรืออะไรก็แล้วแต่

ก็ออกมาแสดงนี่เขาเดินออกมาเห็นไหมเขาเดินออกมา
มาแสดงตัวหน่อยพูดคุยกับเขาหน่อย

เขาต้องการแค่แบบคุณช่วยมาขอโทษเขารับผิดชอบเขาหน่อยนะคะ
ล่าสุดพี่สาวของคนเจ็บที่ไปไล่ตามหากล้องวงจรปิดรอบจุดเกิดเหตุเขาบอกว่า

แล้วคนในวัดที่เห็นเหตุการณ์ให้ข้อมูลว่า
คนขับกระบะถูกมอเตอร์ไซค์เบียดก่อน
นะไปบอกว่าผมถูกมอเตอร์ไซค์เบียดก่อนเอาดูคลิปใหม่
ผมถูกมอเตอร์ฮะยังไงนะ
ถ้าดูจากเส้นถนนก็จะเห็นว่ากระบะเบนออกมาจริง
อันนี้ภาพกล้องวงจรปิดมันไม่โกหกอะนะคะ
ประเด็นคือใครจะเบียดใครก่อนก็เรื่องหนึ่งแหละ
นั้นให้มันเป็นเรื่องของประกันหรือเรื่องของกฎหมายและตำรวจ
แต่คุณต้องลงมาดูคนเจ็บหรือเปล่า
เบื้องต้นตอนนี้เอาคลิปกล้องวงจรปิดทั้งหมดมอบให้ตำรวจแล้ว
ถ้าคนขับกระบะสีดำเห็นเหตุการณ์แล้วจริง
เรื่องราวมันเป็นอีกแบบนึงหรืออะไรยังไง

ยังไงรายเดอร์สุนิสาก็รอดูอาการหน่อย
เพราะว่านี่เกิดขึ้นวันที่สี่
รอดูถึงวันพรุ่งนี้ให้ครบ สี่สิบแปด ชั่วโมง
ถ้ามีอาการขึ้นไส้อาเจียนเนี่ยไปหาหมอรีบไปนะครับ

นะฮะเป็นห่วงนะครับเอาละครับไป